ในช่วงของสีสันข่าวเช้านะครับ

มีเรื่องดีมาโชว์มาเล่าให้ฟัง

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม

ซ้อมแบบไหนเชิญชมได้เลยครับ
เอกเอกเอก

ซ้อมเดี๋ยวเจ้านายจะพาไปเที่ยว

วิวัฒนาการการเจริญเติบโตของสรรพสิ่งก็จะเกิดขึ้นและเคลื่อนไหว
นับเวลาวินาทีเป็นนาทีข้ามคืนข้ามวัน

จะค่อยๆบานบานบานบานสร้างผลิตผลออกลูกต่อไป

บรรดาเหล่าน้องหมารวมกลุ่มก็เป็นเรื่องทันที
เมื่อมีปัญหากับฝั่งตรงข้ามก็จะไล่ล่า
และผู้พ่ายก็หลบหนีตามระเบียบ

โดยการดมกลิ่นในรถคันนี้ก็ค่อยๆค้นค่อยๆดมนะครับ
และดึงกัดจนอุปกรณ์รถหลุดลุ่ยลงแบบนี้ล่ะครับ
จังหวะแคนเสียงดนตรีพื้นบ้านอีสาน

ผสมผสานกับท่าเต้นสนุกสนานจากเมืองมาปูโตโมซัมบิกแอฟริกา
เมื่อได้ยินดนตรีพื้นบ้านก็เพลินแล้วครับผม
ดนตรีไม่มีพรมแดนจริงครับพี่น้อง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ